ไปต่อกันที่เหตุการณ์ที่บุรีรำคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าชุลมุนกันเลยนะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งที่มีอาการป่วยทางจิตแล้วขาดยาค่ะไม่ได้ทานยานะคะ
ก็เกิดคุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วขับรถอารวาสไปบนท้องถนนชนคนนู้นคนนี้ไปทั่ว
ชาวบ้านหลบกันให้วุ่นเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องหน้ารถของเขาว่าเขาไปไหนด้วยท่าทางลีลายังไงในการขับนะคะคุณผู้ชม
คือมันก็สร้างความหวาดเสียวเนี่ยไฟแดงก็ไม่หยุดไปเรื่อยเลยค่ะ
คนบนท้องถนนก็หวัดเสียวนะคะว่าจะเกิดเหตุอันตรายขึ้น สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทางไปทั่วเลยนะคะ
สถานที่สุดท้ายที่เข้าไปเนี่ยก็คือเขตวรรณอุทยานเขากระโดงนะคะ
แล้วก็ยังไม่หยุดนะคะขับสวนเลนลงมาข้างล่างอีกคือฝ่าไฟแดงไปแบบไม่กลัวอันตรายเลยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ประมาณห้าโมงเย็นสุดท้ายเนี่ยตำรวจบุรีรัมย์ก็ไล่สกัดจับได้นะคะ
เพราะว่า ไปก่อเหตุชนชาวบ้านด้วยนะคะชนรถชาวบ้านด้วยนะคะ
ก็ไปจับได้ในจุดที่อยู่หน้าโรงเรียนภัทรบพิตรนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยตอนที่ไปชาวบ้านก็กำลังล้อมผู้ชายคนนี้อยู่นะคะ
นายวราวุฒิหรือนายโอ สภาพนี่เนื้อตัวมอมแมมพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ส่วนรถเก๋งของเขาอยู่ในสภาพนี้ค่ะคือพังรอบคันเพลาขาดไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ
ก็ดูจากสภาพก็มีคนเดือดร้อนเยอะนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจเข้าไปถึงหน่อยค่ะ แม่เสด็จพ่อผมกำลังเดินทางมา พ่อหลวงห้าสองเจ็ด บ้านที่สองศูนย์หมู่เจ็ดขอรับ ผมไปปลูกผักอยู่ที่ รถน้ำแข็งมันสวนไป
ถนนมันเล็กเดียวผมมาเร็วไม่ได้หรอกผมต้องหลบแต่ทีนี้เขาโบกเพื่อแต่ตีผม
ฟังดูเหมือนกับก็ไม่ค่อยเข้าใจที่เขาสื่อสาร

คือพอจะจับใจความได้ประมาณว่าขับรถมาจากบ้านภรรยาที่อุบล
แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน่าจะขาดยาเพราะว่าเขามีอาการป่วยทางจิต
แล้วอากาศก็ร้อนด้วยก็เลยเกิดอาการคุ้มคลั่งขับรถไปทั่วเมืองค่ะ
ชนรถชาวบ้านเสียหายสุนัขตายไปด้วยตัวหนึ่งนะคะถูกชนนะคะ
ผู้สื่อข่าววันนี้ไปที่บ้านของนายโอค่ะ
ซื้อขนมมาฝากเด็กเป็นประจำ

คาดว่าน่าจะมาจากความเครียดปัญหาครอบครัว
ตอนที่ขับรถกลับบ้านนี่แหละค่ะ

ที่อุบล อืม จ้าตกใจนะคะ สงสารหลาน
คือเป็นญาติกันด้วย จ้ะญาติกันอยู่จ้ะ
เป็นคนดีมากเลยโอ้อะ จ้ะ อืมคือหลาน อืมดีดีดีแบบไหนครับ
แบบเห็นใครทำอะไรก็ช่วยเขาอย่างนี้นะ
เงินทองมีไม่ได้หรอกซื้อให้หลานกิน
แต่ว่าก่อเหตุแบบนี้ขึ้นในโอเนี่ย
ตำรวจก็คุมตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรำ
รอดูอาการแล้วให้สงบสติอารมณ์ก่อน